ท่านผู้ชมครับสารหลักเมืองกาญจนบุรีนะครับ

ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเจ้าปัญหา ใช่ค่ะ

ท้าทางฝั่งของครูปรีชา
ให้มาสาบานต่อหน้าศาลหลักเมือง
ว่าใครกันแน่นะที่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริง

แถลงข่าวว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของครูปรีชา
ค่ะแล้วก็จะมีการแจ้งความหมวดจรูนด้วย

มาเป็นตัวแทนในการสาบานในวันนั้น

เขาสาบานกันว่าอย่างไรบ้างครับ
จรูญวิมูล ขอสาบานต่อศาลเจ้าพ่อหลักเมือง พระแก้วมรกต พระพุทธชินราช สมเด็จโต หลวงปู่ทวด พระนเรศวรมหาราช หลวงปู่เปลี่ยน พระสยามเทวาธิราช ข้าพเจ้านางปนัญชยานามสกุลสุขภูลหรือเจ๊เกียวเป็นผู้ค้าลอตเตอรี่
ว่าข้าพเจ้าได้ซื้อลอตเตอรี่เลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก มาจริง ไม่ได้เก็บได้
หรือมีคนหยิบส่งให้ ข้าพเจ้าเป็นผู้เห็นและเป็นพยาน ความเป็นจริงไม่โกหก สร้างเรื่องราว
ขอให้ข้าและบุคคลที่เป็นพยานกับครูปรีชาทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จมีความเจริญ
ทั้งหลายทั้งปวงสุขภาพแข็งแรงอาชีพการงานเจริญ
รุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองยังบังเกิดแก่ครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้อง
มิตรสหายทุกคนของข้าพเจ้าทุกคน
ข้าพเจ้าพูดไม่จริงขอให้ข้าพเจ้าแพ้คดีความ
เจอกับความวิบัติภายในเจ็ดวันเก้าวัน พร้อมทั้งครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย
แต่หากลอตเตอรี่ชุดดังกล่าว ห้าสามสามเจ็ดสองหก งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ไม่ได้เป็นของครูปีชาจริงและข้าพเจ้าพูดเท็จแต่งเติมเรื่องราว
เป็นพยานให้กับครูปรีชาด้วยความเท็จโกหกแต่งเรื่องราวเพื่อหวังได้ผลประโยชน์
จากหลักฐานและการสอบสวนที่ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นการเท็จ
ก็ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ไม่ตายดีครอบครัวและญาติพี่น้องที่ผายวายป่วงลูกหลาน
ถูกสาปแช่งจนที่ผายแต่ หาชนะอะไรตลอดชีวิตไม่มีความสุข ทุกข์ทรมาน
ตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดครอบครัวและของ ขอให้ถูกสังคมประนาม
รังเกียจคนในสังคมรวมไปถึงอาชีพการงานครอบครัว ล่มจมไม่เจริญ หมดเนื้อหมดตัว
ได้ดังข้างถนนล้มป่วยทรมานไปชั่วชีวิตและขอให้ตัวข้าพเจ้า และครอบครัว
มีภัยพิบัติภายในสามวันเจ็ดวัน
คำสาบานวันนั้นก็ถือว่าแรงนะฮะแรงทีเดียวนะครับ
ส่วนอนาคตก็จะเป็นคำตอบว่าตกลงแล้วที่สาบานกันไว้จะเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ